ช่วงนี้ติดตามเรื่องราวของน้องเมย์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเดินทางไปเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าเมื่อวานนี้ไปรับเงินสนับสนุนเป็นที่เรียบร้อยจากทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
ก็สำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์ครับว่าที่นักแบดมินตันหญิงมือหนึ่งของโลก
เดินทางไปรับมอบเงินสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
น้องเมย์นั้นศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สามคณะรัฐศาสตร์ในเวลานี้นะครับ
โดยมีดรชาญชัยชัยยุรุ่งเรืองประธานมหาวิทยาลัยนะครับเป็นประธานมอบเงินจำนวน สองแสน บาท
โดยแบ่งเป็น หนึ่งแสนบาทให้กับน้องเมย์นะครับและอีก หนึ่งแสนให้กับสโมสรบ้านทองหยอด
พร้อมกับทุนทางด้านการศึกษาและกีฬาไปจนถึงปริญญาเอกครับ
หลังจากที่น้องเมย์นั้นสร้างผลงานเป็นนักแบตมินตัน
คนแรกที่คว้าแชมป์ระดับซุปเปอร์ซีรีส์

และเตรียมที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกหญิงเดี่ยว

นอกจากนี้ครับน้องเมย์ยังได้หากว่าได้เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยครับจะมอบเงินให้อีกห้าล้านบาทเลยทีเดียว
วันนี้นะครับสำคัญเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
สื่อก็ไปถามเลยครับว่าน้องเมย์อยากได้อะไรเป็นรางวัลเป็นของขวัญ
หลังจากที่ทำผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแบบนี้
ไปลองฟังคำตอบของเธอดูครับ ตัวหนูแล้วหนูอยากจะขอท่านนายกตรงที่ว่าคือโค้ชหนูค่ะโค้ชหนูเป็นคนจีนค่ะอยากจะขอให้โค้ชหนูได้มีพาสปอร์ตที่ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ